ที่เห็นอยู่นี้คืออยู่บริเวณท่าเรือแหลมบริหายเมืองพัทยานะคะ
แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลก็ที่เห็นประมาณห้าร้อยคนค่ะสวมเสื้อชูธงแล้วก็ผ้าพันคอตราสโมสร
ร้องเพลงของสโมสรกันอย่างคลึกคลืนแล้วก็แห่ไปรอบเมืองพัทยาด้วยค่ะ
ฉลองทั่วไทยนะครับไม่รู้ว่าครบเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหรือยัง
จัดกิจกรรมก็บอกว่ากิจกรรมวันนี้ค่ะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการรวมตัวกันของคอบอลที่รัก
แล้วก็ศรัทธาในทีมหงแดงลิเวอร์พูลนะคะแม้บางคนจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่ว่ารักในสิ่งเดียวกันแล้วก็ถือเป็นการร่วมกันสร้างสีสันให้เมืองพัทยา
ในการร่วมฉลองแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ สิบเก้า ของสโมสรเหมือนกับจังหวัดอื่นๆนะคะ
รวมทั้งเมืองอื่นต่างทั่วโลกด้วยที่ฉลองกัน
แฟนหงแดงริวภูออกมาฉลองกันหมดไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน
อยู่จังหวัดไหน รอคอยมานาน สามสิบ ปีก็นี่ครั้งนี้จัดเต็มกันเลยค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวของทีมแชมป์นะครับส่วน